บวงสวงองค์พญานาคแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ

นี่พระนะฮะนี่กำลังบวงสวงพญานาคอยู่
ไปโดนตัวไหนมาหรือไปอะไรยังไงหรือเปล่า

เขาบอกไม่มีนะฮะคืออยู่ดีก็เป็นอาการอย่างนี้เอง

คุณผู้ชมครับตรงนี้คือเหตุการณ์ที่กำลังมีพิธีบวงสวง
องค์ปู่ย่านะฮะองค์ปู่ศรีสัตนาคราชศรีสัตนคราช
แล้วก็องค์แม่ย่ายานีรัตนาวดีศรีสัตเทวีนะฮะ
ที่มาประทับณวัดบึงสามพันล่าง
ในอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
คือคนในพื้นที่เนี่ยเขาสมหวังได้โชคก้อนใหญ่
เขาก็มาจัดพิธีบวงสวงเมื่อสิบสองตุลาคมนะครับ
ตอนที่กำลังมีการรำบูชาองค์ปู่องค์ย่าอยู่ที่วัดเนี่ยนะฮะ
พระรูปนี้ฮะอยู่ดีก็เหมือนกับที่ท่านเห็นแล้วครับ
กระโดดลงไปในน้ำคำรามดำผุดดำไหว้ท่าทางเหมือนกับพญานาค
แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็กลับเข้าไปในวัดตามปกติ
เราก็ไปตรวจสอบที่วัดบึงสามพันล่างนะครับ
ได้เจอกับหนึ่งในนางรำที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
เธอบอกว่าในพิธีวันนั้นมีแต่คนที่ศรัทธาองค์ปู่ย่าพญานาค
ส่วนพระที่เห็นในคลิปเนี่ย เดินมาอยู่ดีก็มีอาการแปลกประหลาดแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ
วิ่งลงไปเล่นน้ำร้องคำราม พอขึ้นมาก็เดินไปที่วัดเข้ากุฏิตามปกติ
สร้างความตื่นตกใจให้กับทุกคน
พระท่านน่ะเดินมา เดินมามันอาจจะเป็นอาการแบบชั่วขณะหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน

ท่านมาถึงท่านก็เหมือนแบบ อยากเล่นน้ำอะ
ท่านก็กระโดดน้ำลงไปว่ายไปว่ายเลย
พอไปไหว้สักพักท่านก็แบบเหมือนคำรามอะ
ท่านก็ไหว้เสร็จท่านก็เหมือนรู้สึกนะ
รู้สึกมันรู้สึกตัวนะแต่ว่ามันเหมือนบังคับตัวเองไม่ได้อะ ก็ทางนางรำก็ยืนยันนะฮะว่าพระที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ยไม่ได้หลอนนะฮะ ไม่ได้มีอาการอะไรแบบที่คนเนี่ยไปตำหนิหลังจากเห็นคลิปทางโซเชียลนะครับ เป็นพระที่ทำกิจของสงฆ์ตามปกติ
ที่วัดบึงสามพันล่างที่เราเดินทางไปนะครับ
ท่านบอกว่าพฤติกรรมของพระลูกวัดในคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นแค่ช่วงพิธีบวงสวงเท่านั้น
วันอื่นนี่ก็อยู่วัดตามปกติ
ชื่อพระเล่หรือว่าหลวงพี่เล่นะครับปกติไม่
ไม่ได้อยู่ที่วัดก็เลยไม่ได้คุยด้วยนะครับ
พฤติกรรมในคลิปมีคนเอาไปโพสต์ลงโซเชียลนะครับ
ซึ่งจะเป็นองค์พญานาคมาเข้าร่างหรือไม่อย่างไรนั้น
เจ้าวาดท่านบอกว่าอันนี้ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน
มีแค่ช่วงที่เขาบวงสวงพวกนี้ถึงจะปิด
ไม่รู้ว่ายังไง อันนี้บอกไม่ได้

แต่คืออันปกติท่านก็ปกติใช่ไหม ใช่
ปกติ ไม่เป็นไรหรอก